แต่เหตุการณ์นี้ไม่รู้หมอปลาต้องไปหรือเปล่านะฮะ อยู่ที่ขอนแก่นคือชาวบ้านเขาเอาบันไดไปตั้ง
ติดตั้งสายไฟภายในวัดจู่จู่บันไดมันเดินได้ เดินได้เหรอ?

บ่มีผู้แสดงแทนครับบันไดยางครับ
มื้อนี้ขึ้นมาเคลียร์ไล่สายไฟ

บันไดยางครับคุณดาวแปลว่าอะไรฮะ บันไดเดิน
บันไดยาง มันเดินได้จริงเหมือนคนเดิน

เดินเองได้ดูกระดึ๊บกระดึ๊บ แต่คือเราไม่ได้เห็นภาพนี้ครั้งแรกนะมัน
มันเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาก่อน
แต่ว่าชาวบ้านบอกอุ้ยกลางวันแสก

บันไดผีสิงหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณวัดป่าภูเขาวงนะฮะ
อำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นนะฮะ

เป็นคนโพสต์คลิปนี้ก็บอกว่าวันนั้นชาวบ้านไปช่วยกัน
ช่วยกันปักเสาไฟแล้วก็เดินสายไฟที่วัด

มันเดินเองอยู่กลางถนนกลางวันแสก

วิญญาณต้องไปทำอะไรกับบันได

แต่อีกนายหนึ่งคุณผู้ชมเห็นว่ามันเป็นทางลาด

มันอาจจะไหลเดินมาเอง

คือแบบค่อยกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บลงมาเอง

คือคือเจ้าของคลิปเขาเชื่ออยู่สองอย่างว่า
มันคงมันจะมีวิญญาณเข้าสิงอยากช่วยงานหรือเปล่าหรือเอ้ย
หรือมันก็เป็นทางลาดมันลงมาเองหรือเปล่า
วิญญาณสิงผีสิงบันไดอย่างนี้เหรอ?

แล้วก็เดินเดินเดินลงมาแบบนี้

ขณะที่ชาวบ้านส่วนหนึ่งร่ำลือแบบนี้ว่า
วิญญาณคนตายมาช่วยงาน

หลายคนก็เชื่อ ว่าเฮ้ย เป็นวิญญาณ เพื่อนบ้าน หรือเปล่า ขึ้นไฟต้นนี้แล้วตัด อันนี้นะนี่เราใช้บั

ก็เลยมาทำให้บันไดมันเดิน ได้ แบบนี้รัก ใช่รัก

เรื่องนี้นะฮะคุณผู้ชมครับคือจริงแล้วเนี่ยรายการเรา
ข่าวเช้าเราเองเคยนำเสนอไปแล้วครั้งนึง

ถลายกระดึบลงมาลักษณะคล้ายๆกับการเดินอะอะไรแบบเนี้ยนะฮะคือเคยมีการทดสอบแล้วคุณผู้ชมมัน
ก็เป็นแบบนี้แหละมันก็มันก็ขยับได้อะไรแบบนี้
ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรไปทำให้มันแบบขยับ
ถ้าเกิดเป็นวางเป็นทางลาดมันก็จะขยับแบบนี้แหละ

ขึ้นไปนะ นี่น่ากลัว